มาดูเหตุการณ์ความรุนแรงกันบ้างนะครับ
จอบตีเพื่อนสมาชิกอบตหมู่เดียวกัน
จนเสียชีวิตพร้อมกับภรรยานะครับ
สาเหตุเกิดจากแค่ย้ายเสาลวดปักกันวัวเท่านั้นเอง
ก็เป็นเหตุให้ฆ่ากันเสียชีวิตนะครับ
พร้อมพระสงฆ์ประกอบพิธีทางศาสนาเชิญดวงวิญญาณผู้ตาย
บริเวณทุ่งนาริมถนนสายบ้านหลองชุมพลล่างเพชรเกษม
ห่างจากถนนประมาณ ห้าสิบ เมตร พื้นที่หมู่ สอง ตำบลหนองชุมพล อำเภอเขาย้อยนะครับ
ขณะที่ตำรวจได้ตรวจหาวัตถุพยาน
ก็พบปลอกกระสุนขนาดเก้ามมจำนวนหกปลอกตกอยู่
แล้วก็พบรอยเลือดขนาดใหญ่จำนวนสองกองนะครับ
ผู้เสียชีวิตสองคนคือนายภูมิสกุณีสมาชิกอบตหมู่สองตำบลหนองชุมพล

ถูกตีด้วยจอบบริเวณศีรษะจนบาดเจ็บสาหัส
ก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ส่วนอีกคนนึงเป็นภรรยาของนายภูมิก็คือนางพรกมล
ก็ถูกตีด้วยจอบจนเสียชีวิตเช่นเดียวกันนะครับ
ผู้ก่อเหตุนั้นก็คือนายพินลังพีอยู่หมู่บ้าน
อยู่บ้านหมู่สองตำบลหนองชุมพล
และเป็นอดีตสมาชิกอบต.

ผู้ใหญ่บ้านหมู่สองซึ่งเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะครับว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ขณะที่นายภูมิพร้อมด้วยนางพรกมลผู้เสียชีวิต
ได้ขี่รถเดินทางมาที่เกิดเหตุ
เพื่อจะเคลื่อนย้ายหลักเสาลวดกันวัวที่อยู่กลางทุ่งนานะครับ
ที่ได้ขายให้กับนายทุนไปแล้ว
และปรากฏว่าทั้งคู่แยกย้ายกันปักหลักเสาลวด
ก่อนที่นายพินเดินถือจอบมาหานางพรกมล
แล้วก็มีเรื่องถกเถียงทะเลาะวิวาดกันแล้วครับ
และนายพินใช้จอบตีนางพรกมลก่อน

ส่วนนายภูมิซึ่งเป็นสามีของนางพรกมล
รีบวิ่งเข้ามาช่วยนางพรกมล
แล้วก็มีการชักปืนยิงใส่นายพินหนึ่งนัด

ขณะยิงนัดที่สองกระสุนก็เกิดด้าน

จอบตีนายภูมิจนนายภูมิบาดเจ็บสาหัส
จากนั้นนายพินก็หลบหนีไป
นายภูมิได้วิ่งไปตามเพื่อนบ้าน
นางนิตยาผู้ใหญ่บ้านหมู่สองผู้เห็นเหตุการณ์

มาให้การช่วยเหลือนำทั้งคู่ส่งโรงพยาบาล
แต่ทั้งสองชีวิตเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ

นายภูมิและภรรยาคือผู้เสียชีวิต

มีปากเสียงไม่พอใจกัน
เรื่องของการปักแนวลวดกันวัว
และเรื่องอื่นก็มีปากเสียงกันมาหลายครั้ง

หลังจากเกิดเหตุตำรวจได้รุดไปตรวจสอบ

โดยทั้งลูกเมียก็ได้หายตัวไปด้วย
เรื่องต้นได้ออกหมายจับนายพินลังพี